ปลายปีแบบนี้นะคะมาดูในสื่อโซเชียลที่เรียกได้ว่าเป็นสื่อที่ดาราใช้ในการสื่อสารกับแฟนคลับมากที่สุด
ที่สุดของศิลปินดาราที่มียอด follower สูงที่สุดแห่งปีนะคะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในโลกออนไลน์ค่ะ
เริ่มกันที่อันดับสิบตกเป็นของนมชมพูสู้ใบแดง
อันดับที่ เก้านะ คะ หิวข้าวสายแล้วนะคะ หิว ข้าว
อันดับที่ เก้า นางเอกลูกครึ่งสวยแบ๊วยายาอุรัสยานะคะมาด้วยยอด follower สามล้านสี่แสนคนค่ะ
อืมผ่านไปผู้หญิงอันดับที่แปด

คู่ซีร่วมช่องค่ะคิมคิมเบอร์รี่นะคะเฉือนเอาชนะแบบหายใจรดต้นคอ
ด้วยจำนวน สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น คนค่ะ
อันดับที่ เจ็ด ค่ะ ยังคงเป็นนางเอกจากวิกสามนะคะ มากกี้ราศียอด followers กว่า
สามล้านหกแสนแปดหมื่น คนค่ะ จะไม่มีผู้ชายกันเลยหรือไง อะทิ้งห่างกันพอตัวนะคะ
อันดับที่หกค่ะตกเป็นของนางเอกที่เพิ่งเป็นนักแสดงอิสระมาหมาดใหม่ดาวิกาค่ะ
ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้า
หมื่นคนนั่นเองนะคะ เยอะนะกับป๊อกช่วงนี้ happy เลยใหม่เองก็ย้ายช่องด้วย ก็ไล่เลียงกัน
ถูกต้องนะคะใหม่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่อยู่ดีๆก็ดังมาเรื่อยๆแล้วฉุดไม่อยู่
จริงฟรีแลนซ์อีกก็ช่วยเพิ่มยอดติดตามขึ้นมาอีก ผลงานเขาดีด้วย
ถูกต้องอันดับที่ห้าค่ะไม่หลุดโผล่ความนิยมนะคะ
แม้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจะหายเงียบจากสื่อบันเทิงไปบ้าง
หายเงียบเหรอฉันอ่านข่าวเขาทุกวันเลยนะ
แต่ว่าก็เบาลงนะเหมือนแบบหายไปแป๊บนึงเหมือนแบบสื่อไม่ค่อย
นอกจากจะครองแชมป์ดาราชายที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดแล้ว
สาวสวยคนนี้วุ้นเส้นวิริธิภาวีเจสาวขาวโอโมภรรยาคนสวยของชาคริตนั่นเอง
ก็ยังครองความนิยมบนโลกออนไลน์แบบไม่น้อยหน้าสาวโสดนะคะ
ยอดผู้ติดตามสูงถึง สี่ล้านสองแสนคนค่ะ
และก็ไม่เหนือความคาดหมายนะคะสำหรับรองแชมป์ของเราจะเป็นใครไปเอ่ย
นางเอกสาวชมพู่อารยานั่นเองสามารถโกยคะแนนนิยมจากชาวเน็ต
และอันดับที่หนึ่งนะคะดาราผู้ทรงอิทธิพลในโลกออนไลน์แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้
ซุปตาตัวแม่ตลอดการของวงการบันเทิงไทยนะคะ
เคยเขาเรียกว่ามียอดผู้ติดตามสูงที่สุดในเมืองไทย
แล้วก็เคยทำสถิติสูงที่สุดเป็นอันดับสี่ของซุปตาในระดับเอเชียด้วย
เธอคนนี้อ้ำพัชราภาชัยเชื้อนั่นเอง
ห่างคนอื่นเยอะมาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ